ยังมีเรื่องราวของสรรพสัตว์ให้ได้ติดตามกันอีกนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่สวนสัตว์ไปดูสมาชิกใหม่

เขาได้สมาชิกแบบโอ้โหสามคูณสาม

ไปดูสามสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
เขาบอกว่าได้ทางด้านเจ้าลูกออริกซ์เขาดาบ
ที่เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
มาโชว์ตัวอยู่ในโซนสัตว์แอฟริกา
รวมอยู่กับเจ้าตัวยีราฟแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกับทางม้าลายครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีลูกเก้งเผือกเพศผู้

เดี๋ยวดูในภาพจะได้เห็นนะครับลูกเก้งเผือกนี่
มันขาวอย่างนี้เขาเลยมองว่ามันเป็นลูกเก้งเผือกครับ
เกิดเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม

นี่ค่ะลูกข้างห้าสีค่ะคุณ
มีถึงห้าสีเลยนะมีสีอะไรบ้าง
เนี่ยลองนับดูแล้วกัน ชมพูเขียวเหลือง

โอ้โหกำลังเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ

มันติดอยู่กับแม่ไงเนี่ยตัวอย่างนี้เล็กอย่างนี้
คือแม่เขาจะกอดอยู่ในอ้อมอกของมันจะไม่สามารถ
รู้ได้ว่าเป็นเพศอะไรแต่ต้องรอให้มันโตสักพักหนึ่งก่อนนะครับ

เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีลูกข้าง

สมาชิกของมันมีทั้งหมดเก้าตัวครับ
เป็นตัวผู้ห้าตัวตัวเมียสามตัวนะครับ
ใครที่อยากจะไปชมความน่ารักของสัตว์ทั้งสามชนิดนะครับ

แล้วก็ทางสวนสัตว์เขาก็ได้เชิญชวนประชาชน

ร่วมกิจกรรมประกวดการตั้งชื่อลูกสัตว์ที่เกิดใหม่

ว่าได้บัตรเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่ฟรี

คือมีสมาชิกทั้งหมดสามตัวถูกไหม

โอ้ยหกพันบาท

คือหมายถึงว่าได้เลือกรับเลือกหมดนะนะทั้งสามตัว

สามตัวอย่างนี้ก็เลี้ยงกันไปเลยสิ

คุณผู้ชมถามมาเมื่อไหร่จะแจกเสื้อฟรีอีกครับ

เดี๋ยวมีกิจกรรมมาฝากมาบอกแล้วก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์
จริงนะทุกวันนี้คนที่เจอหน้าผม

ปั๊มเสื้อที่บ้านผมไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีแน่นอนคุณผู้ชมดูตลอดข่าวของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกเสื้อให้กับคุณผู้ชมตรงนี้กำลังปั๊มก่อนปั๊มปั๊ม